คราวนี้เรามาดูกันที่ความเคลื่อนไหวในประเด็นแรกกันก่อน
วันนี้อัปเดตกันหน่อยดีกว่าเรื่องของอุทยานราชภัฏยังไม่จบนะครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร

เรื่องของที่สังคมตั้งข้อสงสัยยืนยันว่า
บริสุทธิ์ไม่มีการทุจริตใดทั้งสิ้น
กลับไปก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งวัน
สอตช ปปท ปปช ร่วมกันแถลงนะครับ
ว่าการตรวจสอบโครงการนี้ไม่พบว่ามีการทุจริตใด
แต่ก็ยังมีข้อสงสัยจากประธานแกนนำนปชอยู่เหมือนกันคุณ
คำนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญยังไงหรือเปล่า
แต่วันนี้นะครับมีความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ
เพราะว่ารัฐมนตรียุติธรรมรวมทั้งประธานปปชเอง

บอกว่าในกรณีเรื่องของค่าที่ปรึกษานั้น
ตรงจุดนี้เป็นการจ่ายเงินเรื่องของส่วนบุคคลครับ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าสอตชก็พูดถึงผลการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภักษ์
ที่ปปชเตรียมหาข้อเท็จจริงในประเด็นอื่นๆเพิ่มเติม
โดยบอกว่าปปชอาจจะมองเห็นประเด็นอื่นเช่น
เรื่องที่เซียนอุหรือว่านายวัชรพงศ์ระดมสิทธิพัฒน์
ซึ่งมีข้อมูลอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปรับเงิน
เรื่องนี้เท็จจริงเป็นอย่างไรต้องรอดูนะครับ

ลองไปฟังเสียงของรัฐมนตรียุติธรรมครับ
ผมท่านจะเห็นผมถึงพูดหลายครั้งไง
ว่าพูดกับสื่อว่า ผมเองเนี่ยนะวันนั้นก็บอกว่า
ถ้ามีอะไรที่ไม่เห็นด้วยโดยจุดของการตรวจสอบ
ก็ให้ให้เสนอมาวันนั้นก็ไม่มีอะไรนี่
มันก็มีเฉพาะ ทัศนคติมีในเรื่องของดุลพินิจที่
ทำไมความน่าเชื่อถือไหมอะไรไหม

ที่จะพูดว่าไม่ถูกต้องในประเด็นการสอบ

มาดูมุมมองของประธานปปชกันบ้างนะครับ
แสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมตามประเด็นที่มีผู้ร้องเรียนเข้ามา
ดำเนินการในฐานะส่วนตัวหรือไม่
ขณะนี้เป็นเพียงชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงเท่านั้น
โดยปปชจะเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาเข้ามาชี้แจง
แต่ถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วไม่มีข้อมูล
ก็ให้ข้อกล่าวหานั้นตกไปนะครับ
ลองไปฟังเสียงของประธานปปชครับ มีบริบทโดยโดยตำแหน่งนะที่เขาไม่มีกฎหมายอยู่นะครับแต่ว่าเขาอาจจะทำในเรื่องของส่วนตัวได้เพราะว่าเขาก็อาจจะมีอาชีพอะไรมันไม่ได้มันต้องไปดูว่ามันมีกฎระเบียบอะไรที่
ในขณะที่ประธานนปชนะครับ
จตุพรพรมพันธ์ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตัวเองยินดีนะครับที่จะให้ข้อมูลกับปปช.

และยังพบเพิ่มเติมด้วยว่าเซียนอุนั้นขาดราชการหลายเดือน
ตั้งแต่เกิดประเด็นเรื่องหักค่าหัวคิวในโครงการอุทยานราชภักดิ์
นี่คือสิ่งที่ประธานนปชนั้นให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
ก่อนที่เซียนอู๋เนี่ยจะกลับเข้ามาทำหน้าที่ตามปกติ
หลังจากเปลี่ยนประเด็นเรื่องของค่าหัวคิว
เป็นค่าที่ปรึกษาและค่าจัดหางานที่นำมาให้บริษัทเอกชน
ซึ่งตามหลักแล้วคสชควรจะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
สั่งปลดหรือกระทรวงมหาดไทยต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง

ไปฟังเสียงนปชกันครับ ผมเองเนี่ยไม่ใช่ปปชเนี่ยจะพุ่งประเด็นเซียนอุในประเด็นเรื่อง นายกอบตอย่างเดียว คือปปชวันนี้ต้องดูว่า นะครับ
ที่ผมบอกว่าการสอบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางอย่างไร

ทางปปชก็ควรจะตรวจซ้ำ นะครับ

สองรอยร้าวที่มันเกิดขึ้น

และที่ผ่านได้ต่อมาก็คือปปชเองเนี่ย
ปปช.ก็ต้องดำเนินการลงโทษ

แล้ววันนี้มาก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นไปได้ยังไง
ประธานนปชยังบอกอีกด้วยนะครับว่า
ผลตรวจสอบของสอตชเนี่ยน่าจะยังมีพิรุธ
แล้วก็มีความไม่ชัดเจนในหลายประต่อหลายประเด็น
และค่าจัดหางานนั้น
คำนี้เป็นวาธกรรมที่คิดขึ้นมาหลังเกิดเรื่อง
ชัดเจนนะครับว่าต้องการเงินในส่วนนี้
แต่พอมีปัญหาจึงคืนเงินในรูปแบบของการบริจาค
นี่คือสิ่งที่ประธานนปชนั้นระบุเอาไว้
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเรื่องนี้จะตรวจสอบออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับ